พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ

ค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อหมอลูกหมอแม่หมอ

เล็บเนี่ยสวยแล้ว งามนะคะ
ผมนี่ทุกวันนี้ตัดครั้งละเท่าไหร่คะ
โอ้ตายแล้วไม่สมฐานะเลย
หมอลักษณ์ล่ะคะก็ประมาณห้าร้อยพันหนึ่ง

พันหนึ่งนี่อะไรไม่ใช่ตัดในกองใช่ไหม

ชีวิตไม่เคยเสียเงินเลยตัดอยู่ในกองถ่ายตั้งแต่เด็กจน

เวลาจะไปงานไม่มีเป็นของตัวเองค่ะ

แต่คนนี้เขาซื้อกระเป๋าทีละร้อยยี่สิบล้านเท่านั้นเองค่ะ
เขาเป็นช่างผมที่กันไกลตัดผมของเขาอันละหลายแสนบาทค่ะ
บ้ายังมีอยู่เหรอในบ้านเรา
ถ้าสมมุติเงินคุณต่ำกว่าสองหมื่นอย่าคิดจะไปให้เขาจับหัวกระบานเราค่ะ

ของพวกเราอาจจะยืมแต่ผิดกับเขาค่ะ
ต้องมาอยู่บนตัวเขาทันที ทันทีเลย ทันทีเลย
แต่อาชีพเขาคือช่างตัดผม
นี่ไงทุกคนอยากรู้ที่มาที่ไป
วันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่คุณห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน

ทุกชีวิตทุกเซี่ยว

สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดี ครับ ทำไมอะครับไม่เอาอะอันนี้ ไม่ใช่พี่มาร์คตัวจริง อะ

เออเดี๋ยวไปจ่ายค่าเช่าข้างนอกด้วยนะคะ

คือลุคของพี่เขาเป็นอย่างนี้ ใช่ครับ

ถูกต้องต้องทำอย่างนี้ เพราะอะไร คะ ครับ จริงๆแล้วมันมัน อ๋อ

ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเขาจะมีตำรวจตามค่ะ

ยังไม่จบเท่านั้นเขาบอกเสื้อสามแสนแล้วเนี่ย
เข็มกัดในแต่ละอันนี้ต้องซื้อต่างหากหมด

ต่อวันพี่ม้าเคยคิดเล่นไหมไม่รวมนาฬิกา

ต้องครบเท่าไหร่ถึงจะออกจากบ้านได้
มันไม่เคยนับแต่มันก็เกินล้าน เกินล้าน

เสื้อผ้าชุดหนึ่งไม่รวมเครื่องเพชรไม่รวมนาฬิกาไม่รวมกระเป๋า

ถ้าไม่ถึงล้านไม่ออกจากบ้าน
มันเกินเกินทุกวันนะครับ
ทุกคนมีที่มา มีที่มามีเรื่องราวมี สตอรี่ ค่ะ ค่ะ
บางทีพี่มาร์คอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำบุญมามากมายในแต่ละภพในแต่ละชาติ

มีใครที่รับชมรายการอิจฉาผู้ชายคนนี้นะ
ห้ามนะห้ามต้อง ชื่นชม อิจฉาไม่ได้ถ้าอิจฉาไปเวรกรรมเลย

ว่าสุดยอดนะไม่ใช่มีคนแค่มีเงินในบัญชีแล้วใช้ไม่เป็นนะนี่เขาใช้เงิน
เป็นนะ และที่สำคัญหาด้วยในเวลาเดียวกัน แล้วมีอีกหลาย ๆ อย่าง
เราไม่รู้จักคนคนนี้และคุณไม่เคยรู้มาจากที่ไหนเหมือนกัน

เป็นยังไงช่วงหน้าเรารู้กันแน่ใน
ทอล์กทะลุดาวสักครู่เดียวค่ะ
เสื้อแพงสุดของพี่เคยซื้อแพงสุดตัวละเท่าไหร่

พี่มาร์ทเป็นคนที่มีแอร์เมสเยอะที่สุดในประเทศไทย
ซื้อกระเป๋าแอร์เมสอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท

ลักษณะอยู่ราศีมังกรเนี่ยราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวเสานะ

แต่กำลังจะบอกว่าเขาเป็นเหมือนพญานาคกับชาติมาเกิดอย่างนี้เหรอฮะ